สามเศร้าเราสามคนนะคะจนนำไปสู่เหตุฆาตกรรมแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ล่าสุดตำรวจบอกว่าตอนนี้พยายามที่จะเร่งไล่ล่าตัวคนร้าย
ซึ่งเป็นชายอายุประมาณสามสิบหกปีนะคะ
หลังจากที่ก่อเหตุฆาตกรรมรัดคอสาวคนสนิท
ซึ่งเป็นภรรยาของชาวต่างชาติเสียชีวิตคาบ้านพักหรูนะคะ
สาเหตุก็คาดว่าน่ามาจากเรื่องของความหึงหวงนี่แหละค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชวิตศรีจันทร์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
พร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกนวระจันนาวัน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเพล
ก็นำกำลังเข้าตรวจสอบภายในบ้านหรูสองชั้นมีรั้วรอบขอบชิด
อยู่ที่บ้านเหล่าสูงตะบนเพลพบศพนางสุนีดอลเนอร์อายุ สามสิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนอนคว่ำหน้าอยู่ในห้องน้ำภายในห้องนอนชั้นล่าง
จากการชนะสูตรศพพบว่าถูกรัดคอด้วยเชือกสีแดง
ขันชะเนาะกับท่อนไม้ด้านหลัง สภาพภายในห้องนอนก็ถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย พบว่าโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กเงินสดไม่ทราบจำนวน แล้วก็รถเก๋งหนึ่งคัน
ผู้ต้องสงสัยก็คาดว่าน่าจะเป็นฆาตกรด้วยนะคะนั่นก็คือนายทองใสปูราชาโตอายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นเพื่อนชายคนสนิทของผู้ตาย
ซึ่งเมื่อคืนก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับนายทองใสได้มีปากเสียงกัน
จากว่าผู้ตายนำเพื่อนมาดื่มสุราภายในบ้านทำให้นายทองใสไม่พอใจ
แล้วก็หลังก่อเหตุนายทองสัยได้ขับขี่รถเก่งของผู้ตายออกจากบ้านไป
ประมาณสามสิบนาทีค่ะก่อนที่จะมีคนมาพบศพ
แม่ของผู้ตายนั่นก็คือนางทองเพชรสิทธิพรมอายุหกสิบสามปี
ให้การกับตำรวจบอกว่าลูกสาวมีสามีเป็นนักธุรกิจรีสอร์ทชาวอังกฤษ
มีกิจการอยู่หลายประเทศในประเทศยุโรป
มีบุตรสาวด้วยกันสองคนต่อมาเมื่อสามปีก่อน
ลูกสาวได้คบหาดูใจกับนายทองใสซึ่งเป็นคนที่ไม่มีงานทำ
แล้วก็ติดยาเสพติดด้วยก่อนที่จะพามาอาศัยอยู่ที่บ้านพัก
ระหว่างที่สามีซึ่งเป็นชาวต่างชาติเดินทางไปต่างประเทศ
และทั้งคู่ก็มักที่จะมีปากเสียงกันเป็นประจำ
สาเหตุก็มาจากความหึงหวงผู้ตายเกรงว่าจะไปคบหากับคนชายใหม่นะคะ
ล่าสุดตำรวจได้ออกติดตามไล่ล่านายทองใสแล้ว
แล้วก็คาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้ด้วยค่ะ